ลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ เข้าใกล้เข้ามาแล้ว
เรื่องของการคัดโคต้าโอลิมปิกเนี่ย

ประเภทเดี่ยวเนี่ย หนึ่งถึงสิบหก เนี่ยจะได้อัตโนมัติ

ส่วนประเภทคู่นะครับอันดับหนึ่งถึงแปดเหมือนกัน

ครับนะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหา

บาสเดชาพลโพวรานุเคราะห์กับปอป้อซับสิรีแต้รัตนชัยนะครับ
เมื่อวันอังคารนะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็มีโอกาสได้ไปชมการฝึกซ้อม
ของทั้งสองคนนะครับที่กำลังฝึกซ้อมกันอยู่
ก็คือเดี๋ยวจะมีรายการระดับมัสเตอร์ต่าง
ที่จะเก็บคะแนนสะสมในช่วงก่อนวันที่ สามสิบ
เพื่อที่จะเขาเรียกว่าจะชิงโคต้าไปโอลิมปิก
ซึ่งคู่นี้เนี่ยคะแนนห่างอยู่ค่อนข้างเยอะ
ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ
คู่นี้ก็เปิดเผยกับทีมข่าวของเรานะครับ

เขาก็มองว่าอยากที่จะเข้ารอบรองชนะเลิศให้ได้เป็นอย่างน้อยครับ
เพราะว่าถ้าเข้ารอบรองชนะเลิศมันก็มีโอกาสที่จะได้เหรียญกลับมา
แต่เป้าหมายจริงที่เขาวางไว้เนี่ยก็คือเขาอยากจะเข้าถึงชิงเลย
เพราะว่าถ้าเข้าถึงชิงชนะเลิศเนี่ยก็จะการันตีคว้าเหรียญโอลิมปิกเป็นครั้งแรก
แล้วก็จะเป็นเหรียญแรกในกีฬาแบตมินตันเลยถ้าสมมุติว่าคู่นี้ทำได้
คือปัจจุบันถามว่าคู่นี้อยู่อันดับสามของโลกเนี่ยมีโอกาสมากน้อยแค่ไหน
ผมว่ามีโอกาสค่อนข้างเยอะนะ
ถ้ามองแล้วเมื่อเมื่อเทียบกับอีกหลาย ๆ ประเภทที่เราอาจจะได้ไปเนี่ย
คู่นี้มีโอกาสที่จะถึงชิงชนะเลิศได้เพราะว่าทางด้านของบาสกับปอป้อเนี่ย
ก็บอกว่าจริงแล้วไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับในเรื่องของคู่แข่ง
เขาก็บอกว่าตั้งใจที่จะทำอันดับโลกในช่วงก่อนที่จะ วางอันดับในช่วงโอลิมปิก
ก็คือวันที่ สามสิบ เมษาจะเป็นการตัดโควต้าถูกไหมครับ

เขาบอกว่ามีอีกสิบรายการรออยู่ก็อยากจะตั้งเป้าเข้ารอบรองชนะเลิศให้ได้ในทุกๆรายการนะครับ
เพราะว่าทุกคู่ที่ได้โคต้าไปโอลิมปิกเนี่ย
ก็บอกว่าจริงแล้วฝีมือใกล้เคียงกัน
เพราะว่าเพราะว่ามันแพ้ชนะกันได้ตลอด
จากคู่จีนสองคู่คู่ญี่ปุ่น
ก็มีคู่จากมาเลเซียคู่จากอินโดนีเซีย

แต่ก็อยากจะตั้งเป้าให้สูงกว่านี้ก็คือเข้าชิงครับ
เพื่อที่จะได้การันตีได้เหรียญแน่ครับ
ก็อาจจะเป็นเรื่องพวกสมาธิมากกว่าครับ
ก็ให้รักษาฟอร์มของเราที่เคยดีกว่านี้
ก็คืออยากจะพยายามรักษาให้มันได้อยู่ตลอดครับ
คือก็ทุกครั้งที่ลงแข่งมันก็มีจุดบกพร่องตลอดค่ะ
ไม่ว่าเราจะได้แชมป์หรือเราไม่ได้ค่ะ
มันก็จะมีจุดรายละเอียดเพิ่มมาเรื่อยให้เราได้ปรับได้แก้ไขตลอด
ค่ะก็อยากจะฝากแฟนชาวไทยค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้ป้อบาสแล้วก็นักกีฬาไทยทุกคน
ที่จะไปแข่งขันในโอลิมปิกครั้งนี้ค่ะก็อยาก
พวกเราก็อยากจะทำเต็มที่แล้วก็อยากจะคว้าเหรียญใดเหรียญหนึ่งมา

คู่ผสมนี่ถือว่ามีลุ้นมากนะครับเพราะว่าฝีมือใกล้เคียงกัน
อยู่ที่ในช่วงนั้นวันนั้นใครพร้อมมากกว่ากันนะครับ